เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันค่ะกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
แล้ววันหนึ่งเขาโพสต์เรื่องของความรักน่าสนใจนะ
เขาบอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์
ถ้าถูกเอาไปโยงกับเรื่องเงินเงินทองแล้วเนี่ย
มักจะแก้ปัญหาได้ยากขึ้นทุกครั้งไป
อย่างเช่นนะคะคู่แฟนกู้บ้านร่วมกัน
วันหนึ่งมีฝ่ายหนึ่งนอกใจแผนวิวาล่ม
คราวนี้ล่ะปัญหาการเงินจะตามมาละ
หรือบางคนค่ะคุณแม่เกษียณ
พอได้เงินบำเน็ตมายกเงินทั้งหมดที่ได้
ซื้อบ้านซื้อรถให้ลูกเลยค่ะ

สุดท้ายลูกไล่ออกจากบ้านไม่ให้อยู่ด้วย
บอกว่าตอนนี้อยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว
แหมคุณลูกคะกตัญญูสักนิดก็ดีเนาะ
หรือบางคู่ค่ะตอนรักร่วมกันสร้างฐานะ
จะทำอะไรทำธุรกรรมอะไรซื้ออะไร

หวังผูกใจผูกรักให้ยืนยาวค่ะ
สุดท้ายอีกฝ่ายหอบสมบัติหนีไปกับคนใหม่
เจ็บเนอะตอนรักกันฉันยกให้เธอหมด
พอเลิกกันเอาของกูคืนมา
อันนี้เขาโพสต์เอาไว้อ่านแล้วยิ้มเลย

เงินเงินทองทองกับเรื่องของหัวใจ
การเงินสามารถกระทบความสัมพันธ์ได้จริง

มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกินไปที่จะพูดตรง

เรื่องบางเรื่องควรพูดกันให้จบก่อนนะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งที่น้องส่งเข้ามา

และอึดอัดใจมาหลายปีเกี่ยว

ระหว่างหนูกับแฟนหนูค่ะ
เรากำลังจะแต่งงานกันปลายปีนี้

ช่วงหลังเราเริ่มวางแผนที่จะเก็บเงินร่วมกัน

ปัญหาคือเมื่อปลายปีที่แล้ว

ทำให้แฟนหนูเริ่มส่งเงินให้ที่บ้านมากขึ้น

เพื่อทำโอทีหาเงินไปใช้หนี้ให้ที่บ้าน

ได้แต่ให้กำลังใจเพราะคิดว่าเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อแม่
เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจึงไม่อยากแสดงความคิดเห็นอะไร
หรือไปตำหนิให้เขาเหนื่อยใจกว่าเดิม
แฟนหนูเริ่มกลายเป็นทำงานเจ็ดวันต่ออาทิตย์
ไปเช้ากลับดึกเพื่อให้โอทีมากขึ้น
กลับมาก็เหนื่อยแล้วก็หลับวันแทบไม่ได้คุยกันเลย
เป็นแบบนี้อยู่ ห้าหก เดือนแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ของเรามันเริ่มแย่ขึ้นค่ะพี่
และหนูยังไม่เห็นวี่แววว่าจะดีขึ้นก็เลยเปิดใจถามตรง
เผื่อว่าถ้าหนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันไม่เยอะเราก็จะแบ่งเงินเก็บสำหรับจัดงานแต่งงาน
เอามาโปะให้มันจบแล้วก็จัดงานแต่งแค่เล็ก
ผู้ใหญ่ในบ้านก็พอแต่หนูมารู้ความจริง
ตอนแฟนสารภาพว่าเงินก้อนที่เราเก็บไว้ใช้ในงานแต่งงานและสร้างครอบครัว
เขาเอาไปใช้หนี้ที่บ้านหมดแล้วและหนี้ยังเหลืออีกเป็นแสนโหน้อง
ท้อค่ะพี่สถานการณ์ตอนนี้หนูไม่รู้จะต้องทำยังไง
อัดไปหมดหนูเสียดายเงินที่หนูเองพยายามเก็บ
หนูเสียใจที่เขาเอาเงินไปเพราะแคร์ที่บ้านแต่ไม่แคร์ความรู้สึกหนูเลย
หนูแค่อยากให้เราเห็นปลายทางของชีวิตคู่บ้าง อยากให้เราได้ใช้เงินที่เราหามา
เพื่อสร้างครอบครัวไม่ใช่หาเงินเพื่อโปะหนี้
และความสัมพันธ์ตอนนี้ที่มันแย่ลง หนูอยากปรึกษาว่า
แฟนหนูเป็นคนยอมครอบครัวทุกอย่างจนบางครั้งตัวเองแย่
และพอเขาแย่หนูก็แย่ตามไปด้วยหนูจะทำยังไงดีคะ
เพราะอนาคตถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันหนูคงรับภาระแบบนี้ไม่ไหว
ข้อสองนะคะหนูเสียดายเงินที่เขาเอาไปค่ะ
หนูควรคุยเรื่องเงินกับเขายังไงถึงจะถนอมน้ำใจให้ได้มากที่สุด
และข้อสามคือหนูคิดถูกไหมคะที่ยังรักและจะแต่งงานกับเขา
เออเนอะทุกความรักมันมีความเสี่ยงอะค่ะไม่มีใครรู้อะไรข้างหน้า
เราทำได้แค่วันนี้เรายังรักกันดูแลกันและกันอย่างดีที่สุดเท่านั้นเอง
อีกอย่างนะผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ได้ยินประโยคนี้คุ้นใช่ไหมคะไหนจะพูดถึงเรื่องของเงินทองกับเรื่องของหัวใจละ
ขอใช้ศัพท์แบบนักลงทุนก่อน จะบอกว่าหลายๆคู่เนี่ยพังเพราะเรื่องเงินทองค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ว่ายอดเงินในธนาคารขนาดไหนด้วยนะคะ แต่อยู่ที่เรามีวิธีการในการใช้เงินกันยังไง
บางคู่เขาแยกชัดเลย กระเป๋าเธอ กระเป๋าฉัน และกระเป๋าเรา แยกออกไปต่างหาก
ในบางค่าใช้จ่ายเนี่ยเราแตะต้องกันไม่ได้ค่ะ เพราะแต่ละคนมีงบสำหรับสุนทรีในชีวิตต่างกัน
เช่นบางคู่เนี่ยผู้หญิงชอบกระเป๋าและรองเท้าแฟนจะมาบอกว่าเฮ้ยเสียดายเงินน่ะ
เอาเงินค่ารองเท้าค่ากระเป๋าเนี่ยไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะหรือผู้ชายบางคนชอบนาฬิกามากยอมลงทุนกับนาฬิกา
ฝ่ายหญิงจะไปบอกว่าโอ้โห นาฬิกามันก็บอกเวลาเหมือนกันน่ะทำไมต้องจ่ายแพงขนาดนี้
ไม่ได้ค่ะอย่าไปแตะต้องความชอบของแต่ละคนนะคะถึงต้องแยกกันให้ชัดไง
คนกำลังจะแต่งงานกันนะเรื่องนี้คุยกันให้จบคุยกันให้ชัดเจน
ประโยคที่บอกกันแหละค่ะว่าทะเลาะกันให้จบก่อนยิ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ยิ่งต้องคุยกันดีๆเปิดใจคุยกันอย่างใจเย็นเพราะอีกหน่อยไม่ใช่เงินเธอเงินฉันอย่างเดียวนะคะ
ต้องมีเงินที่เก็บไว้ให้ลูกเราอีก ก่อนจะคุยกับเขา พี่อ้อยว่าน้องต้องคุยกับใจตัวเองก่อน
ตอนนี้น้องเริ่มมีอคติกับบ้านเขาละ เข้าใจค่ะเงินใครใครก็เสียดายเนาะ
แต่ถ้ายังวนๆคิดถึงแต่สิ่งที่เรียกคืนมาไม่ได้ เราก็จะจมกับความทุกข์แบบที่เคลื่อนตัวไปหาความสุขไม่ได้สักที
ลองหาวิธีคิดให้ชีวิตรอดก่อน ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคะแค่ยอมรับความจริง
ถ้าน้องรักคนคนนี้มากพอจะเดินหน้าต่อจะมัวเอาแต่อดีตมากรีดปัจจุบัน
เดี๋ยวก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นทั้งคู่นะ เมื่อเงินก้อนนั้นถูกใช้ไปแล้ว ถือว่ามันไม่ได้อยู่ในมือของเราแล้ว
คิดไปเลยค่ะว่าไม่เป็นไรไม่ตายหาใหม่เรายังมีแรง รู้ว่าทำใจยาก
แต่เมื่อมันเสียเงินก้อนนั้นไปแล้วจะทำยังไงได้อะคะเอาอดีตมาจ้วงแทงกันไปมา
เขาก็เจ็บเราก็เศร้า ตั้งต้นกันใหม่ พี่อ้อยว่าเขาเองก็คงเครียดไม่น้อยไปกว่าเราเนอะ
เขาถึงต้องหาเงินมากมายเพื่อใช้หนี้แทนพ่อเขารักครอบครัวเขาขนาดนั้นนะคะ
ถ้าวันหนึ่งเราเป็นครอบครัวเดียวกับเขา ก็หวังว่าเขาจะรักครอบครัวที่เขาสร้างไม่ต่างกันเนาะ
เมื่อเรามีบทเรียนตอนนี้ต้องหาวิธีการบริหารจัดการ
เงินเธอกระเป๋านี้อันนี้เงินของฉันไม่ยุ่งกัน
แต่สำหรับเงินกระเป๋าของเราสองคนจะเอาไปใช้ทำอะไรยังไงต้องบอกกัน
บางคนเขาใส่เป็นบัญชีคู่เลยนะคะคุยกันบริหารจัดการกัน
เพราะนั่นคือทุนในการสร้างครอบครัวของเรา
คนเราถ้ารักกันนะคะช่วยกันได้อยู่แล้วเราเป็นผู้ให้ได้
เพียงแต่อย่าให้จนเขาอ่อนแอแค่แบมือขอ
เหมือนจะให้ปลาหรือจะให้เบ็ดตกปลานั่นแหละค่ะ
เราอยากช่วยแฟนเราเหมือนกับที่เขาอยากช่วยคุณพ่อเขา

อย่าลืมนะคุณพ่อเธอติดการพนัน
ถ้าลูกช่วยตามล้างตามเช็ดแบบที่พ่อแทบไม่ต้องแก้ปัญหาอะไร
เดี๋ยวก็จะสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาได้เรื่อย
ช่วยได้แต่ช่วยแค่ไหนช่วยยังไง
ที่จะไม่ดึงทุกคนต้องลงไปรับผิดชอบการพนันของพ่อ
พอน้องคุยกับตัวเองจบแล้วค่อยหาวิธีคุยกับเขานะคะ

เมื่อเราจะเป็นคู่ชีวิตวันนี้เราขอเป็นคู่คิด
ช่วยกันหาวิธีในการรับมือกับปัญหา
ตอนนี้เธอเป็นยังไงงานหนักไปไหมเหนื่อยหรือเปล่า

ในมุมนึงบางทีนะคะเขาอาจจะเหมือนสู้อยู่คนเดียวมาตลอด
คือจะบอกเราเขาก็ไม่กล้าเลยใช้วิธีหนีปัญหา
เอาเงินไปใช้แต่ไม่บอกมารู้ที่หลังยิ่งพังกว่าอีก
ฟังเขาอย่าเพิ่งมองในมุมเรา
บอกว่าเราห่วงเขาแค่ไหนนะคะทำงานหนักเกินไปแบบนี้นะเธอ
เงินที่เก็บไว้สุดท้ายก็เอาไปให้หมอหมด
เรื่องอะไรล่ะเธอเป็นหัวใจของฉันนะ
เธอต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันก็จะพังไปด้วย
ก่อนเริ่มต้นชีวิตครอบครัวมาวางแผนกันก่อนดีกว่า
เอาเป็นว่าเงินที่ผ่านไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันหาใหม่
ตอนนี้เราต้องมีสามกระเป๋านะ กระเป๋าของเธอ เธอหาเธอเก็บ
กระเป๋าของฉันฉันหาฉันเก็บและกระเป๋าของเราสองคน
ค่อยหาค่อยเติมมีก้อนหนึ่งเอาไว้ใช้
หนึ่งเอาไว้เก็บเงินไหนใช้สำหรับความสุขทางกาย
เงินไหนใช้กับความสุขทางใจและต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่ง
เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินค่ะ นอกเหนือจากรายรับหนี้ค่ะ
ไหนมาดูซิหนี้ทั้งหมดของบ้านเรามีอะไรบ้าง
ช่วยการบริหารจัดการการจ่าย ผ่อนชำระหนี้ได้ไหม
ประนอมหนี้ยังไง เรามีกันสองคนนะ อย่าแก้ปัญหาคนเดียว
ครอบครัวเธอก็เหมือนครอบครัวฉันมีปัญหาต้องบอกกัน
ความสุขยิ่งแบ่งยิ่งสุขความทุกข์ยิ่งแบ่งยิ่งเบาค่ะ
เราต้องสู้ไปด้วยกัน แล้วลองดูว่าเขาคิดยังไง
หรือเขาเปิดให้เราเข้าไปในปัญหาของเขาแค่ไหน
คำตอบที่ได้จากเขาอาจทำให้เราตัดสินใจได้ว่า
ในที่สุดแล้วนะคะเรายังอยากมีกันและกันในบ้านปลายชีวิตไหม
คำถามสามข้อที่น้องถามมานะพี่อ้อยว่าข้อสามตอบยากสุด
น้องถามว่าคิดถูกไหมถ้าเรายังรักและเดินหน้าจะแต่งงานกับเขา
เรื่องนี้ตัดสินใจแทนกันไม่ได้ค่ะเพราะความรักมันมีหลายองค์ประกอบ
นอกเหนือจากปัญหาการใช้เงินด้วยความกระตันยูของเขาเนี่ย
คิดว่าปัญหานี้มันทำร้ายความสัมพันธ์ของเราขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
เสียดายเงินจนยอมเสียใจเพื่อจะบอกเลิกเขาไป

เขายังเป็นแฟนที่น่ารักและดูแลเอาใจใส่เราไหม
ข้อดีที่เขามีทดแทนข้อเสียบางข้อของเขาได้ไหม
อันนี้น้องก็ต้องดูน้องเท่านั้นที่รู้ค่ะ
และเมื่อเลือกแบบไหนก็ต้องรับผิดชอบให้ได้กับทุกสิ่งที่เราเลือก
คู่ที่ตัดสินใจแต่งงานเพราะคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุด
ณจุดที่ต้องเลือก รักกันมากพอที่จะเสี่ยงไม่ว่าจะเจอกับสิ่งไหน
และเวลาในการดูใจคงพอจะให้เราตัดสินใจเลือกได้ค่ะ
ว่าเอ๊ะชีวิตคู่ของเรามันเสี่ยงมากเกินไปไหม

ต่อให้เราได้ยินประโยคที่ว่าเงินไม่ได้ซื้อความสุขได้ทุกอย่างก็จริง
แต่ทำให้ชีวิตมีทางเลือกมากขึ้นค่ะ
เอาจริงนะในชีวิตที่ผ่านมาพี่อ้อยอยากรวยที่สุดเลยอะ
ตอนคนที่บ้านป่วย การมีเงินสำรองอะค่ะ

เมื่อถึงเวลาที่เราต้องต่อชีวิตคนที่เรารัก
ค่ารักษาพยาบาลที่เรามามีความรู้สึกเสียดายไม่ได้อะค่ะ
คุยกันและรับฟังกันในที่สุดเรายังเป็นทีมเดียวกันนะคะ
ถ้ายังรักกันอย่าแยกเป็นคนละฝ่ายคนละฝั่ง
ความรักจะพังอาจไม่ได้พังเพราะเงินเงินทองทองอย่างเดียว
แต่พังเพราะเราสองคนไม่รักกันมากพอ
จะเดินหน้าเพื่อรับมือแก้ปัญหาไปด้วยกัน
ในที่สุดนะคะยังคงต้องยึดคตินี้
ทำไมพี่อ้อยถึงบอกว่าต้องมีกระเป๋าของฉันด้วย
คือต่อให้มีคู่ก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น
เพราะไม่รู้ว่าวันไหนข้างหน้าเราต้องกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง
ต้องเตรียมทั้งเรื่องใจและเรื่องการเงินค่ะ
อย่าให้บ้านมีเสาหลักแค่เสาเดียว
มีไว้สักสองเสาหรือสามเสาไม่รู้นะ
เสาไหนกร่อนเสาไหนผูกบ้านจะยังคงอยู่ต่อไปได้

วิกฤตสอนให้เรารู้ว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเราได้ทุกวัน
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเตรียมความพร้อมไว้ก่อนบ้างก็ดีเนาะ
เป็นกำลังใจให้น้องนะคะรู้ว่ามันยากเหมือนกัน
แอบรักรุ่นพี่ควรบอกดีหรือไม่บอกดี
ครั้งหนึ่งในชีวิตของทุกคนต้องผ่านการแอบรัก
และตัดสินใจอยู่กับตัวเองว่าบอกดีไม่บอกดี
แม้ว่าหลายๆครั้งนะต่อให้ไม่บอกเขาอาจจะดูออกตั้งนานแล้วก็ตาม
วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ ดี เจ